พูดจริงๆเหรอ ปล่อย บอกให้ ไม่เคยพูด

ฟังนะฟัง อย่ามาเรียกกูแก่ เลิกพูดแบบนี้

ตูมกูเป็นพี่มึง มึงโดนคดีช่อ
โกงกี่อันแล้วตั้งแต่ถุงยางตั้งแต่ถุงมือตั้งแต่ เอ ที เค เลยแล้ว
เห็นไหม ว่ากูด่าได้ครับว่ากูไลฟ์สดนานขนาดไหน
พ่อของแม่ลำบากเกินแล้วคุณก็หาเงินมาได้
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
เราไม่รู้ เดี๋ยวไม่เป็น แต่คุณ
บอกว่ารถผมมาบอกรถ
มันมาให้ผม
ในห้องเขาเหรอ
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

และกอกลับภายในแล้วอ่อนกี่สำหรับเครื่องด้านกลับภายในและอ่อนกี่ตามแนวที่ออกในของเรา
ทีวีมหาชน